ที่ปราจีนบุรีคราวนี้ไปดูเรื่องแปลก
มันเกิดมาเป็นกองเนินลักษณะเหมือนคนเลย

เกิดขึ้นได้ยังไงเอาไปดูใกล้ใกล้ดีกว่านะ

แปลกเหมือนเหมือนพระไหมคะ?

เหมือนลักษณะว่าเป็นจอมปลวกที่มีคนมาแซะให้มันเป็นทรงอะ

อยู่กลางสวนนาสวนยางนาค่ะ
ในสวนเกษตรพอเพียงตะบนย่านรี
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มองเห็นระยะไกลสักสิบห้าเมตร

แล้วมองแต่ละมุมก็จะจินตนาการไปได้แตกต่างกันไปนะคะ
ซึ่งพอไปวัดความสูงใกล้แล้ว
สูงประมาณ๑๒๐เซนติเมตร

ยืนโอบเอามือสองคนจับกันเนี่ยนะคะ มองใกล้ใกล้ไปดูแล้วเหมือนกับ เลย
คนนั่งมีหัวหัวไหล่
ชัดเจนแล้วดูทรงเหมือนผู้ชายเพราะว่าไม่ได้มีผมยาวใช่ไหมคะ
ลูกสาวของเจ้าของสวนบอกว่าพ่อเนี่ยเข้ามาตัดต้นไม้แล้วมาเห็นจอมปลวกเนี้ย
พ่อแบบตกใจวิ่งออกไปจากป่าเลย
ลูกสาวก็ตกใจเอาพ่อไปเจออะไรมา
พ่อบอกไม่ได้เจออะไรไม่ดีเจอจอมปลวกนี่แหละนะคะ
ก็เลยเรียกลูกสาวให้เข้ามาดูลูกสาวก็มองว่าเออมีมันก็แปลกดีเนอะ
พ่อบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วพ่อก็นึกถึงเรื่องของโชคลาภไง
ก็เลยถามพ่อจะตีความไปยังไงเรื่องโชคลาภที่ว่า
เอางี้ละกันเลขที่บ้านเลยเลขที่บ้านของเราเท่าไหร่นะ
พ่อลูกคุยกันสามสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่หนึ่ง
แล้วเรื่องนี้ก็จบลงตรงนี้
จบแค่นี้เพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมมาตามต่อ
ที่บ้านหลังนี้ว่าหลังจากนี้แล้ว

เพราะว่าเรามักจะเห็นเดี๋ยวมีผ้าสามสีเอ่ย
เดี๋ยวมีถูกมีเทียนมีน้ำแดงอะไรอย่างนี้ไง
แต่แปลกเนอะจอมปลวกใหญ่ด้วยอะ

แต่เรื่องนี้คือจบที่พ่อลูกกับพ่อคุยกัน

พ่อจำไม่ได้พ่อจะให้คนส่งของมา
เออ จบอย่างนี้เลย

แล้วแต่อันนี้คือเราไปคุยกับเพื่อนบ้านเขา
อาจจะได้ความคิดที่มันหลากหลายมากขึ้น